กลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ
อยากให้น้องเฟื่องเล่าข่าวนี้ให้ฟังจริงเลย

เรื่องของสุนัขที่ชื่อว่าเจ้าลอยเนี่ยคุยกันมาหลายวันแล้ว
น้องมิ้นเนี่ยรักสุนัขเพราะว่าเลี้ยงหมาด้วย
ใช่แล้วคือเห็นข่าวนี้ตั้งแต่แรกสุดเลยที่เขาแชร์กันมา
คือมันน่าตกใจคือเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ช่วงสงกรานแล้ว
เมื่อคืนยังช่วยแชร์โพสต์อยู่เลยเพราะว่าลอยต้องการเลือดด่วนมาก
ใช่ คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีๆในโลกโซเชียลที่คนเนี่ยพอได้รับโพสต์นี้
บอกว่าเจ้าลอยที่เป็นพันธุ์สุนัขชิบะอินุเนี่ย
โดนตัดขาหูหายโดยไม่มีสาเหตุ
ต้องการเลือดต้องการกำลังใจนะคะ
ชาวโซเชียลก็พาสุนัขไปบริจาคเลือดให้เจ้าลอยกันเยอะ
แต่หนึ่งเรื่องที่สะเทือนใจมากๆคือเรื่องเจ้าลอยยังไม่ทันจบ

โพสต์ภาพรายงานว่าทางทีมงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน
ได้เดินทางไปตรวจสอบกรณีเจ้าลอย สุนัขพันธุ์ชิบะอินุอายุ เจ็ด ปี
ที่เป็นข่าวไปสูญเสียขาซ้ายไปอย่างปริศนา
ภายในหมู่บ้านหรูที่จังหวัดนนทบุรี
เพื่อที่จะบันทึกหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ไปถึงกลับเจอข่าวร้ายซ้ำสองค่ะ
พบว่าสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้หนึ่งในสามตัวที่อยู่บ้านข้างๆของเจ้าลอยเนี่ย
นอนตายเลือดออกจมูกน้ำลายฟูมปากโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ
ด้านร้อยตำรวจเอกอังคารศรีโยธะนะคะรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรบางกรวยเจ้าของคดี
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ว่าได้เก็บซากสุนัขไซเบเรียนฮัสกี้ไปตรวจสอบแล้ว
เพื่อหาข้อเท็จจริงของสาเหตุการตาย
ส่วนความคืบหน้าของเจ้าลอยนะคะสุนัขชิบะอินุเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน

แล้วก็รอผลพิสูจน์ชิ้นส่วนขาซ้ายที่ขาดออกไป
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
เบื้องต้นก็ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
ไม่พบว่ามีคนเดินเข้าออกภายในบ้านตั้งแต่คืนวันที่ สิบสอง เมษายน
ถึงช่วงสายของวันที่ สิบห้า เมษายน
ก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานนะคะว่า

เนื่องจากมีรอยเลือดอยู่หลายที่นะคะ
ก็คือไม่คนไม่คนใช้ของมีคมตัด
เพราะว่าไปตรวจสอบสามตัวนี้ที่บ้านข้างมีรอยเลือดอยู่ด้วย
แต่ว่ารักษณะแผลของลอยที่แขนขาด
มันก็สุนัขก็ไม่น่ากัดได้เรียบขนาดนั้นนะ
คือเขาก็มีแชร์โพสต์ไว้เขาก็แชร์ให้เห็นว่า
แผลลอยสภาพคือมันเหมือนโดนเฉือนลักษณะนะคะ
แล้วมันก็คือหายไปแบบกุดเลยอะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าขาในชิ้นส่วนไปอยู่ที่บ้านข้างด้วย

ก็เลยงงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น

แต่ที่เท่าเนี่ยก็คือไซเบเรียนบ้านข้างดันมาตายอีก

ผู้สื่อข่าวค่ะเดินทางไปยังโรงพยาบาลสัตว

เพื่อที่จะติดตามอาการของเจ้าลอย
ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการดูแลรักษาอยู่ที่นั่นนะคะ
เจ้าของคือคุณศิกวัฒน์ลือโสพล
ก็บอกว่าเบื้องต้นอาการของลอยดีขึ้นกว่าเดิม
เพราะว่าได้รับการถ่ายเลือดเมื่อวานนี้
ความช่วยเหลือส่วนหนึ่งมาจากเพื่อน

ที่ก็ช่วยกันแชร์ข้อความขอรับบริจาคเลือดให้กับลอย
กระทั่งมีผู้นำสุนัขไปบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลแล้วกว่า แปดสิบ ตัวนะคะ
ไปฟังเสียงของเจ้าของลอยกับกรณีนี้กันค่ะ

แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บตอนนี้ได้

หมามันหมาโชคดีอะครับ
ก็คือคุณหมอก็บอกว่ายังตอบไม่ได้ว่าต้องใช้เลือดมากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าคือเขามีเบอร์ของเจ้าของหมาไว้ละ
ถ้าสมมติว่ามันจำเป็นต้องใช้เราโทรตามเอา ก็ ห้าครั้งอะฮะ

เพราะว่าแบบเหมือนมันไม่มีเกล็ดเลือดอันนี้กระบวนการหมอ
ก็ก็ต้องโทรโทรไปหาเจ้าของฟาร์ม
แล้วก็เจ้าของหมาก็จะพาหมามา ซึ่งก็
คือเต็มที่สุดๆคนที่เอาหมามาบริจาคให้
เมื่อกี้ก็มีไซบีเรียนตัวหนึ่งที่เห็นว่าเขาเอาขึ้นรถเมล์ ได้มีการ
ลอยตอนนี้ในเกล็ดเลือดต่ำมากแทบจะไม่มีเลย
แล้วก็ด้วยภาวะเกล็ดเลือดต่ำจะทำให้เขาไตวาย

เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ที่ช่วงประมาณสักคืนสองคืนที่ผ่านมา
บอกว่าลอยร้องเสียงดังมากร้องเหมือนเจ็บ
เจ้าของเนี่ยเดินเข้าไปหาทั้งน้ำตาเลยแล้วบอกว่า
ลอยถ้าไม่ไหวหลับไปเลยนะคือเขาสงสารคือเขาไม่อยากให้ทรมาน
แล้วปรากฏว่าพอบอกว่าถ้าไม่ไหวให้หลับไปเลยนะ
ลอยหยุดหายใจ เขาก็ โอ้โหใจสลายเลย ใช่ คือมี จังหวะนั้นแบบ
แต่ปรากฏว่าพอคุณหมอมาค่ะลอยก็ฟื้น
คุณหมอบอกว่าคือตอนนี้เกล็ดเลือดต่ำมีภาวะไตวายแล้วก็มีภาวะหยุดหายใจด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่บอกยังตอบไม่ได้ว่า
อาการของลอยเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วหรือยังแล้วก็จะเป็นตายร้ายดียังไง
แต่ต้องบอกว่าโลกโซเทียลช่วยกันได้เยอะเลยนะคะ
เหมือนเจ้าของลอยที่พูดเมื่อสักครู่นี้ว่าเจ้าของสุนัขใจบุญ
อุ้มสุนัขมาบริจาคเลือดให้ลอยบางคนอุ้มมาขึ้นรถเมย์มา
ตั้งใจจะมาบริจาคเลือดให้ลอยแต่ว่าเลือดที่มาบริจาคเนี่ย
กว่าที่จะตรงกับลอยแมทกับลอยลอยใช้ได้เนี่ยมันก็ยาก
ใช่แต่ว่าก็ทางสัตวแพทย์ก็คือบอกว่าก็มีประโยชน์นะคะ

เพราะว่าจริงก็ยังมีสุนัขอีกหลายตัวที่ต้องการเลือดอยู่
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าลอยเป็นหนึ่งกระบอกเสียงสำคัญ
ที่ดึงพลังคนโซเชียลที่เป็นคนรักหมามาด้วยนะคะค่ะ
กระแสนี้ในโลกโซเชียลมีการติดแฮชแท็กนะคะ
คือหนึ่งในคนที่ไปร่วมบริจาคก็มีคุณชาบันทึกของตุ๊ดด้วย

เจ้าของมาแชร์ขอบคุณนะคะ
ก็ล่าสุดเนี่ยมีการติดแฮชแท็กนี้
ทวิตข้อความผ่านทาง Twitter นะคะ สองหมื่นหนึ่งพัน ครั้ง
จนก็กลายเป็นแฮชแท็กยอดนิยมอันดับต้นๆของ Twitter ประเทศไทยเมื่อคืนนี้ด้วยนะคะ
นี่ Stay Stay Strong ลอย วาดรูป มา คือ เห็นแล้ว ค่ะ

คือถ้าไม่ใช่เป็นฝีมือมนุษย์ก็ดีไป
เพราะว่าจะได้รู้ว่าอย่างน้อยมันยังไม่มีมนุษย์ที่ใจโหดเยี่ยมขนาดนี้อยู่
เพราะว่าตอนแรกเราคุยกันเรานึกว่าโอ้โหต้องเป็นคนร้าย

ติดกันกับตอนที่เหตุการณ์ที่ย่านรามคำแหงด้วย

สะเทือนใจแล้วคือถ้าใครเลี้ยงสุนัข
เราเข้าใจเจ้าของเราอาจจะเข้าใจได้ไม่เต็มที่

แต่เรารู้เลยว่ามันเจ็บหัวใจจริง
ใช่ค่ะเอาใจช่วยลอยให้หายป่วยเร็ว
แล้วก็เดี๋ยวติดตามเรื่องนี้กันสำหรับคนรักสุนัข
รับรองว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่ต้องมอนิเตอร์กันยาวเลยนะคะ